สัญญาณเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าที่นครราชสีมาในจุดที่หนักที่สุด
เจ็บหนักที่สุดก็ยังหนักอยู่นะคะยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
ไปอยู่ที่อำเภอโนนสูงซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดของนครราชสีมานะคะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ตรงจุดนี้นะคะไปติดตามค่ะ
รายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
เชิญค่ะ คุณภูริพัฒน์ค่ะ เชิญครับ
คุณนัทพงศ์คุณวราพรครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณบ้านงิ้วตะแบก
ตำบลทานปราศาสตร์อำเภอนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ตรงจุดนี้สาหัสสากันไม่แพ้กันทีเดียวครับเนื่องจากเป็นจุดที่รองรับน้ำ
จากบ้านหนองอ้อที่อยู่บริเวณด้านซ้ายมือของผมนู้นนะครับ
คือบ้านหนองอ้อหลังจากนั้นมวลน้ำทั้งหมดนั้นจะไหลมาที่บ้านงิ้วตะแบกแห่งนี้
ด้านหลังคุณผู้ชมครับร้านค้าร้านขายต่างนั้นต้องปิดตัวลง
พยพหนีน้ำออกไปอยู่ศูนย์พักพิงที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นจัดไว้ให้นะครับ
ซึ่งด้านหน้าของป้ายหมู่บ้านนั้นมองไปบริเวณด้านหลังนะฮะ
เต็มไปด้วยมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่เริ่มไหลสมทบเข้ามาเรื่อย
และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับแต่คุณผู้ชมครับ
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ระทึกที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้รับมา
เมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าที่ผ่านมาครับระหว่างที่ทีมข่าวนั้นไปช่วยเหลือ
ไปช่วยเหลือคุณป้าสองท่านที่อยู่บริเวณด้านหน้าของวัดคุณผู้ชมครับ
ขณะนั้นคุณผู้ชมครับทีมข่าวกำลังเดินทางไปที่วัดหนองอ้อ
ได้พบเจอกับคุณป้าสองคนยืนเกาะประตูวัดพร้อมกับเกาะเชือก
ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่หน้าวัดว่าไม่สามารถออกจากวัดได้เพราะน้ำไหลแรงมาก
เจ้าตัวนั้นพยายามที่จะเกาะเชือกออกมาหลายต่อหลายครั้งคุณผู้ชมครับ
แต่ก็ไม่สำเร็จโดยก่อนหน้านี้พยายามร้องขอความช่วยเหลือบ้างแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้เนื่องจากว่าบริเวณจุดนี้
น้ำไหลค่อนข้างที่จะเชี่ยวและแรงนั่นเองนะครับซึ่งใช้เวลากว่ายี่สิบนาที
จนสามารถช่วยเหลือได้สำเร็จเราไปดูช่วงเวลาเวลานั้นกันครับคุณผู้ชมครับ
คุณป้าทั้งสองท่านบอกกับทีมข่าวนะครับว่าตัวเองนั้นเอาข้าวเอาน้ำ
เอาแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมาให้กับหลวงพ่อที่อาศัยอยู่ในวัด
เนื่องจากไม่สามารถที่จะอบพยพออกมาได้ ตอนแรกมันเข้าไปได้เหรอ?
เข้าได้ครับมันเข้าไปได้ครั้งหนึ่งแล้ว ไอ้สองคนนั้นมันเข้าไป
แต่แต่ทีนี้เราออกมาไม่ได้ใช่ไหม น้ำมันแรงน้ำมันแรงมันออกมาไม่ได้
เหนือจากคุณป้าสองท่านนี้แล้วที่ต้องอยู่ในหมู่บ้านอย่างยากลำบาก
คุณผู้ชมครับทีมข่าวเรายังไปพบเจอกับชาวบ้านอีกหลายคน
ที่เฝ้ารอคอยการช่วยเหลือโดยวันนี้เราลงเรือเจสสกีของกรมเจ้าท่า
เอาข้าวเอาน้ำไปให้กับชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลจากถนนซึ่งวันนี้น้ำยังคงท่วมสูงอยู่
บางคนที่ปลูกบ้านอยู่ที่สูงก็ถือว่าโชคดีไปแต่บางคนคุณผู้ชมครับ
ปลูกบ้านอยู่ที่ต่ำหลังคานั้นถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคา
บางหลังน้ำขึ้นไปถึงชั้นสองแล้ว ชาวบ้านหลายคนบอกเล่าให้ผมฟังนะครับว่า
ตอนนี้หมดแรงหมดกำลังใจที่จะสู้ต่อเพราะถูกน้ำท่วมมาตลอด
แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุด ถามหน่อย น้ำน้ำมันลึกขนาดนี้เนี่ย
แล้วเราก็ยังอยากอยู่กันในบ้านเหรอ นี่อยากอยากบอกมันไม่อยากอยู่หนองอ้อแล้ว
ไม่อยากอยู่น้องอ้อแล้วทำไม เพราะว่ามันตั้งแต่เด็กมาท่วม
เกือบสิบครั้งแล้วมั้ง ครั้งนี้ตั้งแต่เล็กเลย
มันแรงมากค่ะแรงและเร็วใช้ระยะเวลาสักสามชั่วโมงเนี่ยค่ะ
สามชั่วโมงค่ะสามชั่วโมงจากน้ำที่ไม่มี จากน้ำที่ไม่มีเลย
ขึ้นมาถึงระดับระดับที่สูงประมาณนี้เลยค่ะ ถึงถึงคอผู้ใหญ่อะค่ะ
วันนี้คือน้ำลดลง คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าในวันนี้ปริมาณน้ำที่ท่วมสูงที่บ้านหนองอ้อนั้น
จะเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับแต่บริเวณพื้นที่ท้ายน้ำ
อย่างพื้นที่ตำบลทานประสาทเองและพื้นที่อื่นเอง
ตอนนี้ปริมาณน้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องอบพยพชาวบ้าน
ออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนซึ่งหลังจากนี้จะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบ้านงิ้วตะแบกจังหวัดนครราชสีมาครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณภูริพัฒน์ค่ะ